เขาเลือกมาแล้วต่อเลยแล้วกันถ้าเลือกได้พักเดียวพี่
คือตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเลือกในพรรคเดียวก็ต้องพรรคเขานี่แหละ

อะ รักกัน
อย่างนั้นเลย ตายแล้ว

เพราะว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีจิตวิญญาณของคนกรุงเทพมหานคร ครับ

หัวหน้าพรรคผู้ใหญ่ในพรรคของเขาก็แนวคิด แบบคนกรุงเทพมหานคร
พรรคผมก็มีภาคกทมซึ่งมีเสียงในกทมมาหลายสมัย

แล้วก็ก็ยังมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร

เหตุผลที่เราจับมือกันได้เนี่ยก็เพราะว่า
แนวคิดในกรุงเทพมหานครเนี่ย

ถ้ามากันพร้อมๆกันหลายๆพรรคที่เป็นประชาธิปไตยเหมือนกัน

บางพรรคอาจจะได้แกนกรุงเทพชั้นใน

แล้วก็เอามาพูดคุยกับเรื่องของนโยบาย

โอ้โหจะไปทำให้กับ ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานครเนี่ย

เช่นการคมนาคมการสื่อสาร

บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกา
กาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง